คุณผู้ชมคะหลังจากที่คสช.อาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบ
มีคำสั่งให้พักงานชั่วคราว
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
รวมถึงในแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่
คนที่อำเภอบ้านไผ่เขาก็พอใจนะคะ

ส่วนวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงถึงคำสั่งนี้
โดยเฉพาะกรณีที่พักงานหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
โดยบอกว่าที่พักงานไม่ใช่เรื่องของปัญหาน้ำท่วมค่ะ
แต่เป็นเพราะกรณีการตรวจสอบโครงการทุจริตในหลายโครงการนะคะ
ลองไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ แต่ผมก็ยังไม่ได้บอกว่าท่านทุจริต
ทุจริตนะ ก็ทำเหมือนกับคดีอื่นๆเคสอื่นๆไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าสองมาตรฐานใช่ไหมเล่าก็ท่านก็เป็นคนว่าผมเองไงเล่า ใช่ไหมเล่าท่านบอกเอ้แล้วถ้าคดีนี้ทำไมไม่ทำอันนี้ต้องทำก็เขาก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของเขา นะแต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้กำหนดว่าไอ้มาตราสี่สี่สี่เนี่ยไม่ได้บอกเขาผิดไม่ผิด เพียงแต่ให้เขาเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ ไม่ผิดก็กลับมาทำหน้าที่

ด้านนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เห็นว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ที่ต้องชี้แจงตามกระบวนการสอบสวน
เพราะจุดยืนของพักประชาธิปัตย์จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารงานของกรทม.
ขณะเดียวกันยังไม่มีการหารือเพื่อพิจารณาบุคคล
ลงสมัครระบบเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งต่อไปนะคะ
เพราะว่ายังไม่ทราบว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
พร้อมยอมรับว่ากรณีของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ในครั้งนี้
ถือเป็นบทเรียนที่พักต้องนำกลับมาปรับปรุง
แต่เชื่อว่าจะไม่กระทบคะแนนเสียงของพัก
เพราะประชาชนน่าจะเข้าใจ
ผมก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ
อันนี้ก็ก็เข้าใจดีนะฮะว่าสำหรับประชาชนเนี่ย
ก็ อาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะครับ

เมื่อไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยดูแลอะไรได้เลยนะฮะ

แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกทมก็ต้องไปชี้แจง
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่างๆไป
ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามความเป็นจริงนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอว่าผลการสอบจะออกมาเป็นอย่างไร นะครับ

ผมก็ได้ บอกความจริงให้กับประชาชนให้ทราบไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ ก็ต้องน้อมรับแหละครับว่าพี่น้องประชาชนจะคิดอย่างไร
ด้านชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นก็ได้แสดงความคิดเห็น
หลังในแพทย์เปรมศักดิ์เพยุระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่
ถูกสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ภายในสภากาแฟของหมู่บ้านนะคะ
เขาก็คุยกันว่านายกรัฐมนตรีทำถูกแล้ว
ว่าคำสั่งจะมาช้าไปแต่ก็ยังไม่สาย

แล้วก็อยากจะให้ออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีไปเลย
เพราะว่าการสั่งหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่
แต่ละกลุ่มก้อนของนายแพทย์เปรมศักดิ์ที่เป็นรองนายกเทศมนตรี

ก็เลยไม่มีใครที่จะให้ความจริงกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงทางวินัย
และตรวจสอบการทำงานที่ไม่โปร่งใสได้
ส่วนบรรยากาศที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ในวันนี้
เจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายต่างก็เดินทางไปทำงานตามปกตินะคะ
ไม่มีใครพูดถึงคำสั่งคสช.ในการพักงานของหมอเปรมศักดิ์
ทำให้นายจิรบูลปัญญารัตนวงศ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่
เป็นรองนายกอันดับหนึ่งก็จะต้องขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่รักษาการ
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่แทนนายแพทย์เปรมศักดิ์ค่ะ